แต่ว่าณขณะนี้บางครอบครัวเนี่ยนะครับก็มีน้ำตาโศกเศร้า
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
เยาวชนถูกกลุ่มวัยรุ่นประมาณสี่คน
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาประกบ

รถล้มครับศีรษะฟาดพื้นเสียชีวิต
ในวันนี้เองทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตนั้น
ก็ออกมาติดตามความคืบหน้าของคดีนี้นะครับ
และต้องการให้ตำรวจนั้นเร่งรัดดำเนินคดีนี้อย่างจริงจัง
เพื่อให้คนผิดนั้นถูกดำเนินการตามกฎหมาย
นะครับ คุณผู้ชมครับในวันนี้ครอบครัวของนาย
สดายุกิจนิยมอายุสิบเจ็ดปี
และนายปรมัติเวียงเงินอายุ สิบแปด ปี
ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนสวนกุหลาบปทุมธานีนะครับ
สองครอบครัวในวันนี้อย่างที่เห็นเนี่ยครับยิ้มไม่ออกครับเพราะว่าสูญเสียแก้วตาดวงใจไป
วันนี้เข้าไปติดต่อขอรับศพจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
หลังจากเยาวชนทั้งสองคนนะครับถูกคนร้ายเบื้องต้นคือประมาณสี่คน
ขับขี่รถจักรยานยนต์ตามประกบก่อนจะใช้ปืนจ่อที่ศีรษะ
แล้วก็ไล่ยิงเยาวชนทั้งสองคนนี้จนกระทั่งรถเนี่ยเสียหลักล้มคว่ำ
ศีรษะฟาดพื้นเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณป้ายรถประจำทางถนนนิมิตรใหม่ย่านมีนบุรีนี่เองครับ

สำหรับนางอรพินกิจนิยมแม่ของนายสดายุ
ก็เล่าว่าในเวลาที่เกิดเหตุลูกชายก็ไปเดินซื้อของกับเพื่อน
ที่ตลาดนัดรถไฟย่านนวมิน

แต่งตัวคล้ายกับเด็กช่างกลนะครับ
ขี่รถจักรยานยนต์มาสองคัน
โดยหนึ่งในคนร้ายชักปืนออกมาจ่อยิง
แม้ว่าลูกชายจะพยายามอธิบายแล้ว

ถีบรถจักรยานยนต์จนล้ม
หัวของลูกชายของคุณอรพิน

จากนั้นคนร้ายขับขี่รถจักรยานยนต์

ขณะที่แม่ของอีกหนึ่งผู้เสียชีวิต
นะครับนางมาลีเวียงเงินแม่ของนายปรมัตถ์

ก็ฝากไปถึงคนร้ายให้มามอบตัวครับ

ไปยังพันธ์ตำรวจเอกธนชัยอุตสาหกิจ
ผู้กำกับการตำรวจนครบานนิมิตรใหม่

บริเวณป้ายรถประจำทางถนนนิมิตรใหม่
ย่านมินบุรีตรงกันกับที่

จากนั้นลงพื้นที่ไปยังที่เกิดเหตุ

คำให้การของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า

จนทำให้รถเสียหลักพลิกคว่ำครับ
ในที่เกิดเหตุตอนนี้ยังไม่พบรอยกระสุน
โดยเตรียมตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบ

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
หากเรื่องนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีว